ถ้าเกิดคราวหน้าไม่ต้องบอกจะกลับก็กลับมาเลย
แล้วก็หาเหตุผลให้มันดีกว่าหมอเรียกไปตรวจหน่อยได้ไหม
นี่ค่ะไปดูโพสต์ของคุณชูวิทย์ก่อนเลยนะคะ ในโพสต์เนี่ยคุณชูวิทย์ก็เขียน
ความเอาไว้บอกว่าเลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้ว
หมอจะตรวจร่างกายถึงขนาดเลื่อนกลับเลยเหรอ
หาข้ออ้างที่ทำให้คนไทยเชื่อมากกว่านี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวมีใครไปบอกว่าเพอร์เจอร์ ทุกอย่างเลื่อนอืม
ทั้งสารรัฐธรรมนูลเผื่อไทยประกาศข้ามขั้ว
โหวตนายกการเลื่อนกลับไทยของทักษิณก็เชื่อมกันหมดแหละ
มีจตุพรกับชูวิทย์สองคนเท่านั้นแหละที่รู้ว่าท่านอะ
ไม่กลับคนที่เคยติดคุก
จะรู้ว่าการก้าวเท้าเข้าคุก
การกลับหรือว่าไม่กลับก็อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ไฟยังไม่เขียวครั้งหน้าไม่ต้องบอกล่วงหน้าดีกว่า

บอกว่าคุณทักษิณพูดประจำ

ฝากบอกคุณอุ้งอิ๊งผมเข้าใจความเป็นลูกที่อยากให้พ่อกลับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณยังเป็นแบบนี้คนไทยทุกคน
สิ่งเดียวที่คุณทักษิณทำได้ก็คือซื้อตั๋ว
แล้วขึ้นเครื่องบินกลับมาไม่ต้องวางแผน

อย่าคิดไปตกลงกับอำนาจใด
เพื่อจะพยายามต่อรองให้ตัวเองได้กลับ
สิ่งเดียวที่คุณทักษิณทำได้
คืออะไรรู้ไหม ทำใจ อะไรฮะ
คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้
ไม่ใช่แค่คุณชูวิทย์ไงเพราะเราบอกแล้วว่าสองคนที่พูดแม่น
คุณชูวิทย์กับคุณจตุพรพรมพันธ์
คุณจตุพรจากคณะหลอมรวมประชาชน
ชาวเน็ตเขาจะเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้มาก่อนการใช่ไหม
คุณจตุพรบอกมาตลอดว่าคุณทักษิณไม่กลับแน่
แล้วก็มีข่าวเลื่อนการกลับไทยออกไปจริง
นักข่าวของเราเลยคุยเลยค่ะคุยกับคุณจตุพร
วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์ถึงเรื่องของการเลื่อนกลับไทยครั้งนี้หน่อย
คุณจตุพรบอกว่าไงรู้ไหมจริงผมก็เห็นการประกาศของนายทักษิณหลายครั้ง
ต่างกรรมต่างวาระสุดท้ายเชื่อว่าไม่ได้กลับ
โดยเชื่อว่าหลังจากเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกาย
หมอก็จะห้ามเดินทางไกลในช่วงเวลานั้น
และการเลื่อนเดินทางออกไปอีกสองสัปดาห์
ก็จะไปโยงกับที่สารรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เออสิบหกป่ะดอม เออเนาะเพราะว่ามันก็จะเลื่อนไปอีกสองสัปดาห์ ใช่
แต่ตอนนั้นคุณทักษิณบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางการเมือง

ถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะบอกมาตลอดแหละไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
วันที่สิบก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเหมือนกัน

ตอนที่คุณทักษิณประกาศจะกลับมาไทยรอบที่ใช้คำว่าขออนุญาตครับ

ตอนนั้นคุณทักษิณบอกจะกลับมาในตอนที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ

ทีนี้ในสองอาทิตย์ประเทศไทยยังตั้งรัฐบาลไม่ได้
สถานการณ์มันยังไม่นิ่งใช่ไหมการเดินทางกลับตามที่บอกไว้
สิบ สิงหาก็ยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนคุณจตุพรบอกแบบนี้ค่ะ
อีกสองสัปดาห์นับจากวันที่สิบ คำนวณปฏิทินทางการเมืองเนี่ย
เห็นใจจริงๆแต่ไม่อยากฟันธง แต่ว่าผมแนะนำว่า
เอาคำสั่งแพทย์ให้เป็นเหตุผลเถอะคือถ้าตัดใจเรื่องการติดคุกไม่ได้เนี่ย
เรื่องอื่นมันก็ผัวพันอย่างนี้ จนกระทั่งลามไปถึงเกี่ยวข้อง
นะครับการดิวต่างๆเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ซึ่งปัจจุบันอำนาจการต่อรองเริ่มสูญหายตามลำดับนะ นะครับ
คิดจะมาเป็นนายกอาจสุดท้ายอาจจะเป็นได้เพียงแค่สมุนเท่านั้นนะ
คือนายกทักษิณเนี่ย คือท่านประเภทที่วันนี้พูดอย่างหนึ่ง
มะรืนก็พูดอย่างหนึ่งได้ ท่านก็มีความสามารถอย่างนั้นอยู่
ทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูไงคุณผู้ชมคือไอ้ที่บอกว่าเลื่อนการเดินทางออกไป
อีกสองสัปดาห์อะสมมตินะถ้าเกิดว่าเลื่อนไปถ้าเกิดนับสิบ
สิงหาเป็นเป็นเป้าแล้วเลื่อนไปอีกก็คือภายในช่วงสิ้นเดือนนั่นแหละ
แต่มันก็จะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันอยู่ดีที่แบบเอ๊ะรอสารรัฐธรรมนูล
หรืออะไรยังไงหรือเปล่าทีนี้คุณจตุพรเชื่อ
เชื่อว่าคุณทักษิณตั้งใจตั้งมั่นว่าจะได้กลับบ้าน
หลังจากที่มีดิวที่ชัดเจนแม้ว่าจะไม่ชนะเลือกตั้ง
แต่ได้ตั้งรัฐบาลทุกอย่างมันลงล็อกหมดแล้วไงแต่การกลับมาบ้านแบบเท่ไม่ติดคุก
แต่วันเดียวเนี่ยอันนี้มันเป็นดีลที่ยากนะคุณจตุ พรบอกเพราะว่าคดีของคุณทักษิณเนี่ยเป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันมันไม่ใช่คดีการเมืองอะเพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไปอะค่ะ อืมอืม อืม งั้นถามคุณผู้ชมตรงๆเลยแล้วกันคิด ว่าภายในสิ้นเดือนนี้ ว่า อืม
จะได้เห็นคุณทักษิณในประเทศไทยหรือเปล่า
ถ้าเกิดอ้างอิงจากโพลเดิมที่เราเคย ถามข่าวเช้านะตอน นั้นอืม เออ
คุณผู้ชมก็บอกว่าไม่น่าจะได้กลับไม่เชื่อ
คือมันต้องดูว่าโฉมหน้ารัฐบาลเป็นยังไง
แล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลเป็นยังไง

อื ม เออ การกลับมาครั้งเนี้ย ไหนว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองไงเออมาดู บอกอยู่ตลอด แหละ อืม